ดูเหตุระทึกที่จังหวัดกระบี่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ขึ้นไปอยู่บนริมตึกตึกนี้เป็นตึกสี่ชั้นนะคะ
ไปอยู่ที่ชั้นสี่ค่ะหลังจากนั้นพยายามกระโดดฆ่าตัวตาย
แต่ก่อนกระโดดเขาร้องห่มร้องไห้พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ส่งทีมไปเกลี้ยกล่อมผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ทำอย่างไรก็ไม่สำเร็จไม่ยอมออกมาจากขอบ

และเหมือนจะโรยตัวลงมากระโดดฆ่าตัวตาย

เจ้าหน้าที่ใช้วิธีสุดท้ายเข้าชาร์จตัวนะคะ

พยายามเกลี้ยกล่อมหญิงสาวที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
นั่งบ้างยืนบ้างอยู่บนขอบชั้นสี่ของตึกที่กำลังก่อสร้างเนี่ยนะคะ
ตึกนี้อยู่ริมถนนสายกระบี่
เขาทองตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ
ลักษณะก็คือเกาะแล้วก็ร้องไห้
พยายามจะกระโดดลงมาด้านล่าง
คนที่ยืนรออยู่ข้างล่างเนี่ยก็มีทั้งชาวบ้านทั่วไป
แล้วก็คนงานที่เขาก่อสร้างตึกนี้อยู่นะ
ลุ้นระทึกบางคนก็ช่วยเกลี้ยกล่อมด้วย
ส่วนเจ้าหน้าที่มาถึงจุดเกิดเหตุ
สิ่งที่เตรียมก็คือเตรียมเบาะลมไว้รองรับอยู่ด้านล่าง
ห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาในพื้นที่นะคะ

ขณะเดียวกันส่งเจ้าหน้าที่อีกชุดขึ้นไปเจรจาที่ชั้นบนที่ชั้นสี่

สอบถามถึงปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือ

หญิงสาวผู้ก่อเหตุตอบไม่ค่อยรู้เรื่อง
เพราะว่าพูดไปร้องไห้ไปนะคะ
บอกกับเจ้าหน้าที่คือจับใจความได้สั้นแบบนี้
บอกว่าอยากจะกลับไปหายายที่จังหวัดร้อยเอ็ด
หลังจากเจ้าหน้าที่ด้านบนเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมง
เกือบจะชั่วโมงอยู่แล้วไม่เป็นผลค่ะ

เปลี่ยนแผนให้เจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ด้านล่าง
เป็นคนเกลี้ยกล่อมแทนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ

ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้กำลังคุยกับเจ้าหน้าที่ด้านล่าง
ชุดด้านบนเข้าไปชาร์จบุกเข้าไปควบคุมตัวไว้ได้

โอเคเยี่ยมครับเยี่ยมครับ โอเคครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากมามาพาไปส่งบ้านนะมามา มา เออ บายบาย บายบายน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร มามาจะพาส่งบ้าน โอ้ยโอ้ยโอ้สุวรรณภูมิมาใกล้ๆพยักมามา มามาจะพาไปมามา
ที่คุณตำรวจเกลี้ยกล่อมบอกว่าสุวรรณภูมิเหรอ

ก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่า
อยากจะกลับบ้านไปหายาย
ยายอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่เป็นข้อมูลหลังจากที่นำตัวผู้หญิงคนนี้
สงบสติอารมณ์มาสอบสวนเพิ่มเติมที่สพเมืองกระบี่แล้วเนี่ยนะคะ
แต่ทำไมจะต้องก่อเหตุแบบนี้แล้วทำไมต้องร้องไห้ไปด้วย

กลับไม่ได้ค่ะเธอบอกกลับไม่ได้เพราะไม่มีเงินค่ารถ
นายฤทธิพันธ์สมแก้วอายุสี่สิบสามปี
คนงานพื้นที่เกาะสร้างที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าตอนนั้นทำงานอยู่บนอาคาร
เจอผู้ก่อเหตุก็คือผู้หญิงคนนี้เดินขึ้นไปที่ชั้นสี่แล้วหนึ่งรอบนะ
หลังจากนั้นเห็นเดินกลับลงมาเดินสวนกันยกมือไหว้ขอโทษ
เขาก็สงสัยเหมือนกันตอนนั้นขอโทษทำไม

ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ

เขาเดินมาผมนึกว่าเป็นคนงานครับ
ผมนึกว่าเป็นคนงานแล้วพอเข้ามา
ผมก็แปลกใจอยู่เพราะว่าเป็นคนแปลกหน้ามั้
เดินขึ้นไปแกเดินขึ้นไปดาดฟ้าเลย
แล้วแกเดินลงมาหาผมอีก
เดินลงมาเพื่อนผมถามว่าเอ้าใคร
ไม่รู้จักเหมือนกันสงสัยเป็นช่างไฟมั้งผมว่าอย่างนี้
เดินลงมาแล้วมายกมือไหว้ขอโทษผม
ผมรู้สึกแปลกแล้วว่าแกเหมือนจะร้องไห้ด้วย
แล้วแกก็เดินขึ้นไปผมก็ตามขึ้นไปแล้ว
แกบอกว่าอย่ามาเข้ามาใกล้หนูเออไม่ใช่แล้ว
ผมเลยรีบโทรแจ้งตำรวจเลยครับ

ผู้หญิงคนนี้พยายามกระโดดตึกฆ่าตัวตาย

บอกว่าเมื่อวานนี้เขาเคยเข้าไปช่วยผู้ก่อเหตุ
ก็คือผู้หญิงคนนี้เป็นลมหมดสติ
อยู่ริมถนนในเขตเทศบาลเมืองกระบี่
แล้วก็นำตัวส่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระบี่มาแล้วหนึ่งครั้ง
ผู้ก่อเหตุบอกว่าอยากกลับบ้านแต่ไม่มีเงินติดตัวคือเหตุผลเดียวกัน
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองกระบี่ประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมารับตัวไปแล้ว
และก็ติดต่อญาติที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อที่จะดำเนินการส่งตัวกลับบ้านต่อไปค่ะ